พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ทอล์กทะลุดาวสวัสดีค่ะ
วันนี้ มีนัดกันสี่ทุ่มก็จริง
แต่เราสองคนมาตั้งแต่ห้าโมง

แขกรับเชิญเป็นผู้ชายหนุ่มหล่อรูปร่างดี

นี่ไงมันมันเซ็งตรงนี้แหละไม่รู้มาทำไมตั้งแต่ห้าโมง
นี่รูปนี้รูปเดียวเนี่ยดูสิเอาแค่นี้ พอละ ดูสิ
ถ้าถ้าวงเล็บไม่มีลูกไม่มีเมียนะ อืม เอาแบบอย่าง
เก้งกวางหิวนะอย่างนี้หิว หรืออย่างนี้

เป็นคนดี หลายคนอยากจะได้เข้าไปร่วมงาน
แล้วที่สำคัญเนี่ยเขามีโอกาสที่จะโก

บอกถึงขนาดแม่เขาเนี่ยมีปฏิทินเลยว่าวันนี้จะต้องใส่กางเกงในสีอะไร

ที่หลังมาบ้านเจ๊ก็ได้เดี๋ยวเจ๊จะบอกให้กางเกงในไซส์อะไรแล้วสีอะไร

สวัสดีครับ

ลูกสาวครับ ไอโย
ตอนนี้ได้ลูกสาวมาก็จริงแต่ได้มาพร้อมกับคำด่าสารพัดเลยเหมือนกัน

ว่าเขาบอกว่าคุณเนี่ยเมียท้องอยู่ต้องพาเมียไปพูดถึงเรื่องว่าตอนท้องมีเพศสัมพันธ์ได้ไหม
ว่าคุณเนี่ยใช้คำพูดไม่เหมาะสมกับภรรยาคุณ ใช่คือ
คือเราก็มีคำคำคำหยาบเนาะแล้วก็มีแบบ
อะไรคำหยาบออกมาคือจริงแต่จริงๆมันคือชีวิตปกติเราสองคนเนี่ย
มันก็พูดกันแบบนี้อยู่แล้ว มันมันเป็น เรียลลิตี้ อยู่แล้วนะฮะใช่ สนุกสนุกเงี้ยเหรออ๋อ
ไม่อยากให้ทุกคนคิดมากว่า เฮ้ยทำไมพูดไม่เพราะทำไม
ซึ่งจริง ๆ ถ้าเราสองคนเนี่ยเจอเรื่องจริงจังขึ้นมา
เจอเรื่องแบบซีเรียสขึ้นมาต้องมานั่งพูดคุยเนี่ย
เราจะพูดจาเพราะมาก เราจะพูด สุภาพมากเลยเอ้ยกิฟครับเอ่อ อืม
มีผลอะไรกับชีวิตเราไหมคะกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์?
จริงเราไม่ได้อ่านจริงเราได้ยินมา
ญาติพี่น้องก็จะส่งข่าวมาเพื่อนก็จะส่งข่าวมา
แต่แต่ในเมื่อเราสองคนเราเลือกที่จะทำแล้วเนี่ยเรา
เราก็ขอให้มันมีแต่ความสุขที่จะมอบให้ทุกคน
ขอให้มีแต่ความรู้จากในรายการของเราที่จะมอบให้ทุกคน
เลือกเอาอันที่ในอีกด้านหนึ่งไปเนาะ

แต่แน่นอนคนคนนี้เขาเป็นคนที่เก่ง

ก็เรียนตอนที่ย้ายมาเมืองไทยตอนอายุสิบสี่
แต่เวลาที่คุณฟังคำถามจากพวกเราอย่างนี้

อย่างอย่างบางทีคนเล่นมุกอะไรอย่างนี้ผมก็จะ

หัวเราะทีหลังคนเดียว

ไม่ใช่ปัญหาแต่สิ่งที่เราอยากรู้คือว่า
ที่มาเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่บี้ชอบดูดวงมาก

อะวันนี้แม่จะขึ้นมาจากหาดใหญ่มาหาผม
แม่ก็จะบอกเดี๋ยวนะแม่ไปดูปฏิทิน
ของของคุณแม่ก่อนมันมี

พฤหัสนี้ตัดไปเลยอย่าเลยนะอย่าอย่า อย่ามานัดอย่ามานัด

หรือไม่ก็จะมีตอนเที่ยงวันกับเที่ยงคืนเนี่ย

อ๋อ เออ แม่จะแม่อะสมมติว่าวันนี้ผมมีงาน

จากบ้านผมไปที่งานก็ประมาณครึ่งชั่วโมง

ตอนเที่ยงตรงเนี่ยแบบคนจีนเขาถือกันว่า

แสดงว่ามีน้อยเออคุณ
ช่วยซื้อกางเกงในเพิ่มให้สามีคุณด้วยนะคะ

ให้มันพอใช้ อยากเป็นหมอดูแบบจริงจังบ้างไหม

แต่ว่าถ้าเราดูเป็นเนี่ย มันก็ มันก็สามารถ

โอ้พอเลยพอ พอดีไหมฮะ

พันสองร้อยล้านคนของจีนชอบเนี่ยเป็นไง โอ้โห อาจารย์กำลังจะบอกว่าดวง
คนนี้จะเป็นอย่างนั้นมีสิทธิ์เป็นที่จะเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบ
ถูกรักของคนจีน ค่ะ อ้าวงั้นขอเช็คกันให้แบบเอาให้เคลียร์เลยในช่วงหน้า เอาเหรอครับ
คุณผู้ชมทอล์กให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลย

ไม่เหลือเลย ลำบากถึงขนาดเขาบอกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย

นั่นคืออาหารของคุณในช่วงที่ไม่เหลืออะไรเลย

ผมแค่รู้สึกว่าดังไม่ดังผมไม่รู้แต่ผมอยากไป
ไต้หวันมาดังในไทยแล้วก็ไปดังในเกาหลี
ไปดังในจีนกลับไปดังในไต้หวันอันนี้มีสิทธิ์นะ
แต่ไปมันก็ไม่ได้อย่างที่คิด

ทำไมเป็นแฟนกันไม่ถึงสามเดือนสี่เดือน มีลูกแล้ว